เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่อาทิตย์หน้า

การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง
ที่สำคัญของการนำมาซึ่งประชาธิปไตยที่ยั่งยืนในอนาคตเท่านั้น
ร่วมงานกันต่อไปครับจนกว่าจะถึงวันนั้นครับ
ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจขอขอบคุณทุกเสียง ทุกศรัทธา ทุกการสนับสนุน
ที่มอบให้กับพวกเราทั้งในวันนี้และในการเดินทางของพวกเราหนึ่งปีที่ผ่านมา

ของผมมีเรื่องสองสามเรื่องนะครับ
เรื่องแรกนะครับก็อย่างที่หัวหน้าพักได้เรียนไปแล้วนะครับ
ก็คือพรรคอนาคตใหม่ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนจริงๆนะครับ
ที่ออกมานะครับใช้สิทธิ์กันอย่างถล่มทลาย
แม้วันนี้ตัวเลขนะครับตอนนี้ตัวเลขยังไม่ออกว่ามาใช้สิทธิ์กันกี่เปอร์เซ็นต์
แต่พี่น้องสื่อมวลชนก็คงคาดการณ์ได้
สังเกตได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด แล้ว แล้วต่อด้วยวันที่ ยี่สิบสี่ ครั้งหนึ่งนะครับ
ผู้คนกระตือรือล้นกันมากนะครับพี่น้องประชาชนกระตือรือร้นกันมากนะครับ
บางคน ลงทุนนะครับตีตั๋วรถนะครับเดินทางกลับไปภูมิลำเนาของตัวเองเพื่อเลือกเลยนะครับ
วันที่สิบเจ็ดเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็ออกไปใช้สิทธิ์กันมาก
วันนี้หน่วยเลือกตั้งนะครับที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับ
ก็นิสิตนักศึกษาเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็ออกไปใช้สิทธิ์กันจำนวนมาก
นี่คือนิมิตหมายที่ดีนะครับของการเมืองไทยนะครับ
และเป็นไปได้ที่การเลือกตั้งครั้งนี้จะมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
ได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับของการเลือกตั้งในประเทศไทยนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากจะให้กำลังใจนะครับกับคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกระดับตั้งแต่ระดับบอร์ดกรรมการการเลือกตั้ง
จนไปถึงระดับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลยนะครับ
วันนี้เป็นวันที่ทำงานกันหนักหนาสาหัสจริงๆนะครับ
เพราะว่าเราไม่ได้เลือกตั้งมาแปดปีก็เป็นไปได้ที่ยังบางหน่วยอาจจะไม่คุ้นชิน
อาจจะมีความผิดหลงกันบ้างนะครับแต่ว่าทุกท่านก็ตั้งใจทำงานได้อย่างดีนะครับ
หลายท่านก็เหงื่อโทรมกายเลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่เช้านะครับ
และอากาศร้อนด้วยนะครับแต่ทุกท่านก็กำลังใจเข้มแข็งนะครับ
ก็ขอให้กำลังใจ เอ่ออยากจะฝากความหวังนะครับ
ไว้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่ทุกระดับก็คือ
ครั้งนี้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่สำคัญอย่างยิ่ง
บ้านเมืองจะไปต่อได้หรือไม่บ้านเมืองจะกลับเข้าไปสู่ประชาธิปไตยได้หรือไม่
คณะกรรมการการเลือกตั้งมีบทบาทสำคัญ
ถ้าเราทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เสรีและเป็นธรรมได้
บัตรเลือกตั้งที่ส่งมาจากต่างประเทศนั้น
ถ้าส่งมาไม่ทันนะครับจะถือเป็นบัตรเสีย
มาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ ดู

มาช้าเนี่ยจะถือเป็นบัตรเสีย

จะทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและไม่เป็นธรรม

เป็นเรื่องการเดินทางที่ช้า
โดยที่ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้การเลือกตั้งนั้นไม่เป็นธรรม

บัตรที่มาช้าจะกลายเป็นบัตรเสียได้
เฉพาะกรณีที่บัตรที่มาช้า

มีลักษณะที่จะทำให้การเลือกตั้ง

นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องประชาชนสบายใจด้วย
เฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนที่อยู่ต่างประเทศ

และลงคะแนนไว้ที่นอกราชอาณาจักรนะครับ

พวกเราก็มีเรื่องที่จะขอบคุณ

ขออนุญาตทีละคนได้ไหมครับทีละคนเชิญครับ

ตอนนี้ถือว่าทางพรรคอนาคตใหม่ได้มีฐานเสียงดึงมาจากฐานเสียงของพรรคการเมืองเก่าๆเนี่ยถือว่าได้เยอะแค่ไหนครับเท่าที่ประเมิน รอรอดูผลเลือกตั้งนะครับ

ก็ได้ถ้าสังคมยังมีข้อสงสัยอยู่นะครับ ธราธรครับเรื่องตัวเอกสารที่เหมือนนำเอาออกมาใช้คนละตัวกันกับตัวของสำนักข่าวหกระบุเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับจึงมีเอกสารที่มันต่างกันยังไงครับ ตอบไม่เป็นไร ก็ ก็มันไม่มีคืออย่างนี้ฮะวันที่ซื้อขายกับวันที่ไปแจ้ง ใน
กระทรวงพาณิชย์มันคนละวันกันก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรครับ คือเป็นเรื่องปกติผมต้องบอกว่าเวลาเราซื้อขายกันเนี่ยก็คือเรื่องซื้อขายกันใช่ไหม
แต่พอซื้อขายกันเสร็จปุ๊บจะเอาทะเบียนรายชื่อผู้ถือหุ้นใหม่ไปแจ้งกระทรวงพาณิชย์ไม่จำเป็นต้องเป็นวันเดียวกับซื้อขายนะ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่า เรื่องนี้มั่นใจจริงๆนะครับว่าทำอะไรไม่ได้นะครับข้อกฎหมายอธิบายได้หมดมีทั้งตัวบทและก็มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกามีทุกอย่างรองรับหมดว่าการโอนหุ้น มันมีผลตั้งแต่วันโอนนะครับ
ส่วนเรื่องกรณีแจ้งแจ้งทะเบียน กรมพัฒนากรมพัฒนาที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งคนละขั้นตอนกันนะครับ
เรื่องนี้เราแสดงจุดยืนไปแล้วหลายครั้งนะครับ ทั้งผมเองทั้งหัวหน้าพรรคเองนะครับ ทั้งในเวทีดีเบตหลาย ๆ ครั้งนะครับ แล้วก็การแถลงข่าวด้วย คือเราต้องเคารพนะครับ เคารพเจตจำนงเคารพประเพณีการปกครองในระบบรัฐสภาของประเทศไทยที่เราพยายามสร้างกันมาตั้งแต่หลังเหตุการณ์พฤษภาสามห้าแล้วหลายครั้งที่ผ่านมาถ้าเราลองไปดูการเลือกตั้งหลังจากปี สามสิบห้า ตอนนั้นเป็นต้นมา
เราจะให้พรรคอันดับที่หนึ่งตั้งรัฐบาลก่อนนะครับเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันไปแล้ว ครั้งนี้จำเป็นต้องรักษาธรรมเนียมปฏิบัตินี้เอาไว้ให้ได้